ต่อกันที่ขวัญใจชาวโซเชียลกันหน่อยดีกว่า
คนใหม่ไม่ใช่เด็กวัยรุ่นใสที่ไหน

เป็นแม่ของพระเอกสุดหล่อเข้มคุณเกรทวรินทร
ตอนนี้ไม่ได้ดังแค่หล่มศักดิเพชรบูรณ์นะ
ดังทั้งประเทศไปแล้วคุณผู้ชม
ล่าสุดนี้นะลูกชายสุดหล่อเขากลับบ้านที่จังหวัดเพชรบูรณ
ในรอบหลายปีแม่กุ้งก็เลยตะเกรทมานี่

จับลูกชายกลายร่างมาเป็นโจรเขาแกล้งกันนะคุณผู้ชม
หนวดไว้คราวใส่สูตรไปบุกร้านทองแบบนี้นะคะ
พี่เกรทบอกว่าวันนั้นไม่ได้ปล้นจริง
แค่หยิบแล้วก็คืนแม่เท่านั้นเองนะคะ
พี่เกรทเนี่ยบอกกับบันเทิงไทยรัฐให้ฟังว่าทุกวันนี้นะ
แม่กุ้งดังมากจะดังกว่าพี่เกรทแล้วนะ
ทุกคนเนี่ยรู้จักกันทั้งประเทศแล้วโดยเฉพาะสาวเนี่ย
เวลาไปไหนมาไหนใครก็ถามหาถึงแม่
ส่วนตัวเองต่อให้ใครจะมองว่าโอ้โหเกรทจะมาเป็นดาราทำไม
บ้านก็รวยอยู่แล้วนะคะมีธุรกิจขายร้านทงร้านทองใหญ่โต
แต่ไม่เคยคิดจะหยุดทำโน่นทำนี่นะ
เกรทเขาบอกบ้านรวยอันนั้นก็ของที่บ้าน

ล่าสุดก็เปิดตัวผลิตภัณฑ์เพื่อเส้นผมกับคุณกิกนาดัยเพื่อนซีเขาด้วย
เกรทบอกด้วยว่าที่ทำทุกอย่างเนี่ยไม่ได้กะเอาหวังรวยนะ
อยากจะต่อยอดธุรกิจอยากร่วมด้วยช่วยเพื่อนทำเรื่องต่าง
ประสบความสำเร็จไปพร้อมกัน
แล้วที่สำคัญอยากจะให้แม่กุ้งคนนี้ภาคภูมิใจในตัวลูกชายคนนี้แบบสุดจ้า
แม่
ไม่เคยเล่นละครเลยนะ ดังกว่าผมอีกนะ
อันนี้ส่วนตัวนะพูดตรงว่าเราไม่ได้มีแฟชั่นว่าเราต้องทำธุรกิจให้รวย
อะไรที่มันมากกว่าเงินที่มันแบบดีกับเราจริง
ดีกับคนใช้จริงแล้วเพื่อนประทับใจคนใช้ประทับใจ
เรารู้สึกว่ามันได้คุณค่ามากกว่าเงิน
คนอาจจะมองว่าแบบมีธุรกิจร้านทองอยู่แล้วอะไรอย่างนี้
คือตัวผมเองเราก็รู้สึกว่าอันนั้นก็คือของแม่ของน้อง
ก็ของที่บ้านของครอบครัวงานในวงการธุรกิจเล็กน้อยก็ทำ ค่ะความคิดดีมากเลยนะ เขาต่อยอดพี่แจ๊คอยากจะไปช่วยต่อยอดกับคุณพี่เขาไหมคะ โอ้เขาไม่เลือกนะสิยังเสนอตัวเป็นรอบที่ร้านแล้วนะคะ นี่จะบอกให้ว่าตอนสัมภาษณ์อะ เผลอพูดชื่อพี่เป็นแบบแจ็คกี้เออนะคะหรือใจมันฝักใฝ่พี่สะใภ้ ยังไง